คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งที่นะฮะคืออยากจะให้ดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมแน่นอนหลายพื้นที่เดือดร้อนแต่บางพื้นที่เนี่ยพอจะปรับเปลี่ยนพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ชาวบ้านนะฮะเขาก็ออกมาจับปลาก็ได้ ในเมื่อน้ำท่วมก็ซัดปลามาด้วยเยอะเลยนี่
คุณผู้ชมครับเห็นไหม

แต่ชาวบ้านนะครับเขาก็หาจุดหาพื้นที่ที่มันปลอดภัย
น้ำมันไม่ลึกมากแล้วก็ไม่เชี่ยวมากจนเกินไป
แล้วก็หยิบอุปกรณ์จับปลาเบ็ดตกปลา
ออกมาหาปลากลางนาแบบนี้เนี่ยพื้นที่ที่เป็นที่โล่ง
หวานแหไปได้ปลาแบบนี้มา จริงจริงครับ ตะเพียนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ที่เห็นเนี่ยบางทีได้มาเนี่ยโอ้โห นี่เอาไปชั่งได้หลายกิโลนะ
คุณผู้ชมฮะที่บริเวณกลางถนนเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้บ้านพลสงครามหมู่ที่สอง
ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ระดับน้ำตรงนี้ประมาณสักสามสิบเซนติเมตรอ่าพอจะยืนได้ไงอ่า
แล้วก็เหวี่ยงแหหรือจะตกเบ็ดอะไรก็ได้ว่ากันไปนะครับ
แล้วปลาที่ได้ได้ปลาอะไรบ้าง
ปลาหมอ ปลาขาว หรือว่าปลาช่อน

ปลาช่อนมันจะอยู่ตามทุ่งนานี่แหละแล้วถ้าได้ปลาช่อนนามานะคุณเอ้ย
ขายได้ราคาดี จริงราคาดีจริงเพราะว่าปลาช่อนเลี้ยงวันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ อ้าว
อันนี้สำรวจราคามาจากที่ไหนคะ ใช่นี่ถ้าเกิดว่าคุณจับได้เยอะนะ
คุณเอาไปขายที่ตลาดตลอดของเราก็ได้เดี๋ยวดิฉันเอาราคามาบอกว่า
ดีมาก พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขามาขายหน้าไทยรัฐจริงนะ
เอางี้ละกันนะครับคุณผู้ชมนายสมควรชุ่มกลางนะครับ
หนึ่งในชาวบ้านที่ออกมาร่วมหาปลาในวันนั้นเนี่ยเขาเล่าว่า
หากน้ำท่วมเป็นเวลานานก็จะยิ่งทำให้ปลาเนี่ยมาเยอะ
แล้วก็หาได้หลายกิโลกรัมมันก็เป็นอีกมุมที่แบบชาวบ้านเขาสร้างรายได้ได้อะ
คืออาจจะสร้างความเสียหายอันนี้เรื่องจริงน้ำท่วมมามันก็

แต่เรื่องของปลาเนี่ยเออมันก็สามารถหาได้สร้างอาชีพได้เหมือนกัน
เขาบอกว่าตอนนี้บางวันจับปลาได้มากถึงสามกิโลกรัมเลยทีเดียว
เห็นอย่างนี้จับได้สบายคือไม่ต้องลงทุนอะไรลงแรงอย่างเดียว
ว่าในช่วงนี้จริงแล้วของอาหารก็ออกไปหาซื้อยาก
ถ้าเกิดจับปลามาทานเองได้มันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ด้วย